ว่าจะมีใครมาดามใจสักทีนะคุณนะ

ชีบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าชีก็ยอมรับว่าแม้จะมีคนมาเข้ามาพูดคุยอยู่บ้าง

ก็เลยไม่อยากจะไปโฟกัสกับเรื่องนี้มาก

ว่าอายุจะเกินกว่าจะมีทายาท
ส่วนความสัมพันธ์กับเต๋ออดีตหวานใจนั้น

แต่อยู่ในสถานะที่เป็นพี่น้องกันเท่านั้นค่ะ

ไม่ได้อยากแบบยังไม่อยากใช่ยังไม่อยากรีบร้อนนะคะ
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพีคแบบคบครั้งนี้จริงก็คงแบบแต่งงานใช่ไหมคะ
มันก็แบบก็ต้องแบบไม่รีบร้อน
เด็กอาจจะแบบมีอารมณ์แบบอยากแต่งงานเร็ว
แต่พอโตขึ้นเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบต้องรีบร้อน
ถ้าเกิดจะแต่งคือคงแบบพร้อมที่จะมีลูกจริง
ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้จะมีลูกหรือยังไม่พร้อม
ที่จะเสียสละเวลาขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ก็ยังยัง
มีคนเข้ามาคุยหรือเข้ามาจีบอะไรบ้างไหม

ตอนนี้สถานะกับพี่เต๋อก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่ ใช่ค่ะเป็นเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่

เขาบอกว่าพี่เต๋อเนี่ยเป็นเหมือนทุกอย่างในชีวิตของเขาเลยนะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังมีหุ้นส่วนในการทำร้านขนมด้วยกันอยู่

ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ยังโสดสนิทจริง

เขาดูมีความน่ารักเคมียังเข้ากันได้อยู่
หลายคนก็ลุ้นแบบนี้ นะคะ